คุณผู้ชมฮะมีเหตุระทึกเกิดขึ้นกลางถนนจับจ้องมองเหตุการณ์ให้ดี
มันไวมากเหมือนกันนะครับ ใช่แล้วเหตุการณ์เนี่ยคือ
มันมาจากความที่เอ๊ะประมาทไหม
เบรกรถกระทันหันหรือเปล่าอะลองดูคุณผู้ชมไปดูคลิป
เพราะมีคุณตาคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบสองแล้ว ขี่ซาเล้งมาแล้วเขาก็มีถังแก๊สอยู่บนรถ ครับ
สี่ห้าถังนะ ใช่ ค่ะแล้วจังหวะรถข้างหน้าเหมือนเบรกกระทันหัน แก๊สเต็มถังด้วย เพิ่งไปเติมมา
คงจะกลับรถหรือยังไงตาเบรกอี๊ด แล้วเป็นแบบนี้ค่ะ ครับ
โอ้โ ห โอ้โห คุณผู้ชมฮะซาเล้งคุณตาเนี่ยเสียศูนย์เลย
หัวทิ่มเลยนะฮะ ใช่เรียกว่าหัวขมำเลยเพราะว่าล้อหลังมันชี้ฟ้าขึ้นมา
ในขณะที่ตาก็ต้องเจ็บแน่ๆส่วนถังแก๊สกลิ้งเป็นลูกขนุนอย่างนั้นเลย
แต่คุณผู้ชมคนมันแตกตื่นตกใจดิ แล้วมีน้ำอะไรไหลออกมาเนี่ยฮะ
แต่สิ่งสำคัญคือชีวิตคุณตาก่อน ถูกถังแก๊สเนี่ยกระแทกด้วยเหมือนกันนะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะกล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะคุณผู้ชม
ตามที่เห็นเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนราชดรดำริอยู่ที่เขตเทศบาลเมืองปราจีนบุรีค่ะ
รถกระบะโอ้ยพอกลับรถไปได้แล้วทำยังไงนี่นี่นี่ลองดูนะ ไปแล้วไปแล้วเมื่อกี้
ไปแล้วจอดดูเหตุการณ์แป๊บนึงแล้วขับไปเลย ชาวบ้านเห็นเหตุการณ์วิ่งเข้าไปช่วยเหลือ ครับ
เพราะตกใจหนึ่งถังแก๊สสองคุณตาเป็นอะไรไหมคือรีบเข้าไปแล้วพยายามไปช่วยขยับ
รถซาเล้งขึ้น แล้วก็ช่วยเหลือคุณตานะคะที่ชื่อว่านายเอกพลสังสุวรรณค่ะครับ
ได้รับบาดเจ็บนะแล้วก็ต่างคนต่างเข้าไปเอาถังแก๊สเนี่ย
เก็บเอาไว้ตรงข้างทางเดี๋ยวเกิดมีรถเข้ามาชนอีกนะ

เมืองดีช่วยกันอยู่ตรงนั้นหลายคนเลยที่อยู่ระแวกนั้นทั้งหมด
ลูกสาวค่ะของคุณตาชื่อว่านางสาวธัญญาพรสังสุวรรณเล่าแบบนี้
วันเกิดเหตุพ่อขี่รถเอาถังแก๊สสี่ถึงห้าถังนี่แหละ
จะเอาไปเติมแก๊สตอนขี่รถกลับ
พ่อบอกปกติพ่อจะรับจ้างคนในครอบครัวเอาถังแก๊สไปเติมอยู่แล้ว
ก็เห็นตามภาพว่าพ่อเนี่ยเบรกรถ
เพราะรถข้างหน้าที่เป็นกระบะสีดำเขาเบรกกระทันหัน
ใช่เดี๋ยวถ้าค่อยดูคลิปอีกทีหนึ่งนะคุณผู้ชมฮะ

จะเห็นว่ารถกระบะดำคันนี้เหมือนเบรก
และรถกระบะเนี่ยสงสัยจะกลับรถเดี๋ยวคุณดูนะเนี่ยเขากลับรถอยู่ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ
แล้วพอกลับรถเสร็จก็จอดแป๊บเดียว

ไม่รู้ว่าเรียกว่าจอดหรือขับผ่านด้วยนะคะ
อันนี้ลูกสาวก็เลยติดใจเป็นความประมาทของรถคันดำหรือเปล่า

ใช่แล้วทีนี้เนี่ยตัวลูกสาวคุณธัญพรบอกว่า
มารับผิดชอบเรื่องค่ารักษาพยาบาลพ่อเธอหน่อย
แล้วก็ค่าซ่อมรถที่เสียหายด้วย
มันเป็นเรื่องของการเบรกกระทันหันแน่นอน

แบ่งเขตจราจรสีเหลืองทึบสองเส้น
ซึ่งมันเป็นพื้นที่ห้ามแซง
ห้ามแซงห้าม กลับรถ่ ห้ามเลี้ยวขวาห้ามอะไรต่างนานา ใช
ค่ะผู้สื่อข่าวเราเนี่ยก็ไปเจอตัวคุณตาแล้วแหละ

ก็ไปถามหน่อยตาตาเป็นไงบ้างเนี่ยเกิดเหตุตั้งแต่วันนั้นน่ะ

เนี่ยตาบอกอุ๊ยปวดปวดไปหมด
ระบมไหลทั้งสองข้างเลยก็สภาพตาคว่ำไปอย่างนั้นเอียงกระเท่เล่
แล้วขาสองข้างด้วยอีกต่างหากนะ
ตอนเกิดเหตุตอนนั้นขาตาถูกรถเนี่ยมอเตอร์ไซค์ทับเอาไว้
มันเหมือนขาไปขัดอยู่ระหว่างรถมอเตอร์ไซค์

คือคุณตาเขาเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมอยู่แล้วด้วย

คุณตาเอาขาออกมาไม่ได้แน่นอน
และอีกอย่างหนึ่งถ้ามีรถคันหลังพุ่งมาชนอีกนะ

จริงก็ต้องขอบคุณพลเมืองดีที่อยู่แถวนั้นทั้งหมด
ทุกคนกรูกันเข้าไปช่วยเหลือคุณตานะคะ
ตอนนี้ญาติบอกว่าตาปกติรับจ้างส่งแก๊สเติมแก๊สใช่ไหม

ต้องพักรักษาตัวอีกสักพักหนึ่งเลยแหละ
ตาเองก็บอกว่าไม่ยอมไปหาหมอตรวจด้วย
อาจจะกลัวเสียเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ
ส่วนคลิปนี้นะคนที่เป็นเจ้าของร้านซ่อมรถตรงนี้
กล้องวงจรปิดสามารถถ่ายภาพได้
ก็เอามาแชร์ในโลกโซเชียลแล้วบอกว่า
ไม่ได้โทษคุณนะคนขับรถกระบะดำ
เราก็ไม่อยากจะโทษไม่อยากจะใส่ร้ายนะ

และคุณแค่จอดแต่คุณไม่ลงมาดูเลย

ก็ต้องระมัดระวังกันนะเหตุการณ์บนท้องถนนครับ